ยังไงคะสะบัดผม สะบัดผมก่อน
จะบอกว่าคุณผู้ชมค่ะทรงผมเนี่ยนะมันเป็นเอกลักษณ์จริง
เหมือนนักร้องลูกทุ่งไงเขาก็จะไว้ทรงเดิมไม่เปลี่ยนเลย
วันนี้บันเทิงไทยรัฐได้รวบรวมมาให้ได้ดูแล้วนะคะ
จะมีใครบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
จากเสื้อผ้าคอสตูมแล้วสามลูกทุ่งสาวที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปเนี้ย
ยังมีความโดดเด่นตรงที่ทรงผม
ซึ่งเป็นคาแรคเตอร์เฉพาะตัวไม่ซ้ำแบบใคร

ชาวเน็ตหยิบไปทำทรงผมเรียนแบบตามกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ซึ่งนอกจากจะมีเอกลักษณ์อยู่ที่เสียงแหบเสน่ห์แล้ว
จินตลายังมีทรงผมอันโดดเด่น
นั่นก็คือผมบ๊อบหน้าม้า
จินตลาเคยเปิดใจเล่าให้เราฟังว่าที่มาที่ไปของทรงผมนี้
ก็มาจากพี่ช่างในกองออกแบบให้
ความลับอีกอย่างก็คือจินตลาหัวล้านนิดนึง
ไม่มั่นใจเหม่งก็เลยไว้หน้าม้าปิดซะเลย
ก่อนหน้านี้จินตลาเคยลองเปลี่ยนทรงมาบ้างแล้ว
แต่ก็ไม่มั่นใจแฟนเพลงก็ไม่ชินตา
จินเลยตัดสินใจขอทำทรงนี้ตลอด สามสิบ ปีที่โลดแล่นในวงการเพลง
ขยับมาที่ลูกทุ่งสาวสุดมวลหญิงลีศรีจุมพล
เจ้าของเพลงดังคาเฟอีนคิสซี่คิสซี่คาปูชิโน
ที่อัพลุคเป็นลูกทุ่งสาวสุดโมเดิร์น
ด้วยผมทรงม้วนก้นหอยด้านหน้า
แล้วมัดจุกปล่อยปลายไว้โบกสะบัดตอนแดนซ์

จากที่สไตลิสต์ออกแบบให้ตั้งแต่ออกซิงเกิลแรก

ทั้งเพลงทั้งทรงผมก็ฮอตฮิตติดใจแฟน
แห่เข้าร้านเสริมสวยบอกช่างให้ทำทรงหญิงลีกันใหญ่
ซึ่งหญิงลีก็เชื่อด้วยนะคะว่าทรงผมก้นหอยนี่แหละที่ทำให้ดวงเธอปัง
จากที่ก่อนหน้านี้ร้องเต้นหมอลำมาตั้งนานก็ไม่ดังสักที
พอได้แปลงโฉมด้วยลุคนี้ยิ่งทำให้หญิงลีดัง
เป็นที่รู้จักทั้งประเทศ
ปิดท้ายกับลูกทุ่งสาวใจบุญหญิงทิติการ
ที่ตอนนี้แทบจะเดินตลาดไม่ได้แล้ว
เพราะแฟนละครอินจัดกับบทนางร้ายในละครซีนหลายโซ
พี่หญิงบอกเลยกระแสดีมาก
กว่าร้องเพลงมาแทบทั้งชีวิต
โดยทรงผมประจำตัวพี่หญิงทิติการที่ใครเห็นแล้วก็ต้องร้องอ๋อ

เดินมาแต่ไกลก็ยังรู้ว่าเป็นพี่หญิงนั่นก็คือ
ทรงผมรวบตึงมัดสูงเปิดหน้าผากอวดโงเห้งปังไปเลยจ้า
ทรงนี้หญิงทิติการทำมาเกือบสิบ
ปีเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวไปแล้ว
ซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าความลับคือ
ทรงมัดรวบตึงนี้พี่หญิงเขาทำเองนะคะ
ไม่ได้ง้อช่างจ้ะเพราะว่ามันถนัดไม้ถนัดมือ
ที่สำคัญไม่ต้องใช้ที่ม้วนผมเสี่ยงไม่น่าพังอีกต่างหาก
โดยก่อนหน้านี้พี่หญิงเคยทำมาหมด
ทั้งผมลอนฟาร่าผมตรงปล่อยสยาย
หรือจะเป็นทรงหน้าม้าแต่ไม่ปังสักที
แต่ว่าพอเปลี่ยนมารวบตึงเท่านั้นแหละ

ซึ่งพี่หญิงทิติการเล่าให้เราฟังว่า
เคยมีคนทักห้ามเปลี่ยนทรงผมเด็ดขาด

ยังไม่เปลี่ยนจากผมทรงนี้เลยล่ะค่ะ
หลายคนถามว่าแบบไปไปช่างไปอะไรหรือเปล่าทุกวัน
บอกไม่อันนี้หญิงทำเองมันคือทรงที่ทำง่ายที่สุดนะ
รวบมัดแล้วก็ ปล่อย
ซื้อซื้อไอ้เครื่องม้วนซื้ออะไรมานะโอ้โหดาดหน้าไปเป็นรอยไปหมดเลย
ไม่ได้อันนี้คือทรงที่ง่ายที่สุด

ตอนนี้ไปร้านเสริมสวยเขาบอกว่าเอาทรงนี้เลย
หญิงทิติการสิ้นไรโซ่ ค่ะก็มีค่ะบางคนเขาก็ทำแล้วเขาก็บอกแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยแบบทำทรงนี้มันทำง่ายนะทำเพราะว่าเธอเลย เหวรักกระเสือกกระ เออมันเปิดโง่เฮงขึ้นไป ไงเออ นะอะ รับทรัพย์ เรื่อง จริงนะ ใช่อืม อืมเสริม โหงวเฮ้งรับทรัพย์กันไป